สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรามาแล้ว
วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาไหว้พระจันทร์นะคะ
แหมดวงจันทร์คืนนี้ต้องสวยงามมากแน่ๆ
แต่เมฆเมฆจะมาบดบังไหมคะ
ช่วงนี้ฝนตกหนักเหลือเกินนะคะ
สงสัยท้องฟ้าจะไม่เปิด
เพราะว่าหกสิบกว่าจังหวัดทั่วไทยยังคงมีฝนปกคลุมค่ะ
ปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนตกหนักขนาดนี้
เน้นหนักทางตอนบนของประเทศยังคงเป็นตัวเดิมค่ะ
ความกดอากาศต่ำยังคงไหลมาพร้อมกับร่องฝน
พาดผ่านตั้งแต่ฝั่งตะวันออกมาที่ฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือขึ้นไปแบบนี้นะคะ
ทำให้พื้นที่ทางตอนบนของประเทศตกหนักตกนาน
ส่วนภาคใต้ก็เกิดจากลมมรสุมประจำฤดูค่ะ
ส่วนฝนจะเกิดช่วงไหนบ้างเอาภาพรวมนะคะ
วันนี้เช้าฝนไม่เยอะแต่พอประมาณบ่ายโมงเท่านั้นแหละค่ะ
ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมา อุ้ยและจะตกยาวไปจนถึงช่วงดึกเลยนะคะ
หลังจากนี้ไปจะต้องระมัดระวังไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำท่วม
ขับรถขับราขึ้นไปบนเขาระวังดินโครนถล่มด้วยค่ะ
ส่วนเรื่องของคลื่นอันดามันยังน่าห่วงอยู่เลยอะค่ะ

จุดไหนที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสามเมตร

ส่วนทะเลอ่าวไทยคลื่นลดลงแต่ทางตอนบนยังคงต้องระมัดระวังค่ะ